ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะคะจะพาไปดูสี่แยกอาถรรพ์
เขาบอกว่าสี่แยกตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ล่าสุดที่เกิดเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นซิ่งจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
พุ่งชนกระบะเต็มแรงเสียชีวิตคาที่สองศพเลยนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเชียงขวัญไปตรวจสอบที่สี่แยกถนนเลี่ยงเมืองบ้านไผ่บ้านหมูม่น
ในพื้นที่หมู่สิบนะคะที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
สภาพที่เกิดเหตุก็มีเศษซากรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนกระจัดกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณสี่แยก
ล้อเนี่ยหลุดออกมาจากตัวรถเลยนะคะ
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบศพนายจิตติศักดิ์บุญบุตรผา
อายุยี่สิบเอ็ดปีสภาพนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนแขนขาหัก
ใกล้กันมีเยาวชนชายวัยสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่ในสภาพหัวแตก

ทำให้ประตูฝั่งซ้ายยุบกระจกมองข้างพังเสียหายนะคะ
ตำรวจสอบปากคำนายฉัดมงคลดวงประทุมคนขับรถกระบะก็บอกว่า

พอถึงสี่แยกจุดเกิดเหตุเนี่ยฝั่งเขาเป็นไฟเขียวเขาก็ขับออกไป
แล้วอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณ สี่ถึงห้า คัน
ซิ่งฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว
แล้วรถของคนตายที่ขี่ซ้อนกันมาสองคนเนี่ย
พุ่งมาชนด้านข้างรถเขาอย่างจังทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิตทันที
ส่วนกลุ่มเพื่อนที่ขี่มาด้วยกันพอวนกลับมาดูเหตุการณ์
เห็นว่าเพื่อนตายแล้วก็ขี่หนีไปเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามชาวบ้านในระแวก

สี่แยกนี้อาถรรพ์มากเกิดอุบัติเหตุบ่อย
คนตายก็บ่อยจนเขาเรียกว่ามันต้องมีตัวตายตัวแทนกันเลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถึงขั้นมีอุบัติเหตุรถชนกันสองครั้ง
ระยะเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์แปลกเขาบอกว่า
มันมีคนนึงที่ขับไปชนคันอื่นเขาบอกว่า
ผมดูสัญญาณไฟจราจรแล้วนะก็มันเป็นสีเขียวอะ
ผมก็เลยออกรถไปแต่ในขณะที่รถคันอื่นที่จอดติดอยู่พร้อมกับคุณเนี่ย
เห็นเป็นสีแดงเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
แต่เขาเห็นจริงว่าสัญญาณไฟเป็นสีเขียวแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุ
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันนะคะก็เลยมีการสร้างสารพระภูมิเอาไว้ด้วย
ตั้งใจจะกราบไหว้แล้วก็เตือนใจคนที่ใช้รถใช้ถนน
แต่สุดท้ายพอมีการขยายถนนนะคะก็ต้องรื้อถอนศาลพระภูมิออกไปค่ะ เชื่อว่าเอ๊ะทำไม ย้ายศาลพระศาลพระภูมิไม่ทำให้เขาอีกแล้วทำไงนะนี่
ทิ้งไว้โน้นนะนะ ผมก็ว่ามันไม่ค่อยดีหรอกผมว่า ต้องมีศาลพระภูมิมีอะไรที่สี่แยกสำคัญสำคัญนี่ต้องมีศาลพระภูมิ อืมครับ
คนผ่านไปผ่านมาก็ได้ยกมือไหว้ครับเป็นอย่างนั้นแหละครับ

ทั้งนี้หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ
แล้วก็อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
รวมถึงติดตามตัวเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งด้วย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าที่เห็นไฟจากสีแดงเป็นสีเขียวเนี่ย
เมาหรือเปล่า เออต้องดูเหมือนกันนะ ตาบอดสีหรือเปล่าคือจริงๆอาถรรพ์ก็เรื่องนึง
แต่ว่าเรื่องความประมาทอันนี้แหละเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ